คุณผู้ชมค่ะขยับมาใกล้ๆนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทัวร์เรือนหอมูลค่าหนึ่งร้อยหกสิบล้าน ค่ะของ คู่รักคู่หวาน นะคะอย่างหนุ่มเชนธนาแล้วก็ภรรยาสุดสวยคุณเจมส์กันนิกานะคะ โอ้ โ ฮ ค่ะ
บอกเลยว่าเปิดบ้านให้ดูเนี่ยเป็นที่แรกเลยด้วยติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
มาเลย สวัสดีครับ สวัสดีบันเทิงไทยรัฐนะครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านเรือนหอของผมนะฮะ
น้องเชนธนาแล้วก็ เจมส์กนิกาค่ะ
นี่ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยครับ

ควงคู่สละโสดพร้อมยกขันหมาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาท

สำหรับคู่หวานเจนธนาและเจมส์กนิกา
ล่าสุดคู่นี้ก็ทำให้ร้องว้าวอีกครั้ง
กับเรือนหอเนื้อที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ตารางวา

มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท

เพื่อสร้างครอบครัวในอนาคต
พอดีบันเทิงไทยรัฐได้เป็น รายการที่เข้ามา

ใช่ก็เป็นอีกเวลาประมาณปีหนึ่งนะครับ
กว่าจะตกแต่งเสร็จ
หลังจากทั้งคู่พาเดินดูบริเวณต่างภายในบ้าน

ที่ทำให้เชนและเจมส์ได้ครอบครองบ้านหลังนี้
ซึ่งเดิมทีเชนยังหวั่นใจว่าอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะคว้า
ก้อนโตเพื่อให้ได้ครอบครองบ้านหลังนี้ ตรงนี้แหละก็คือมีสินแสของ ท่านหนึ่ง ที่ปรึกษานะฮะของของธุรกิจใหญ่นักธุรกิจใหญ่ท่านหนึ่ง ที่ปรึกษาที่ปรึกษาส่วนตัว
ก็คือแบบว่าบังเอิญเขาก็รู้จักกับเจ้าของที่นี่
แล้วเขาก็เหมือนว่าเห็นว่าเราอยากได้มาก
สรุปว่าตรงนี้เนี่ย หลังนี้เนี่ยเหมาะสมกับเราทั้งคู่ ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย ค่ะ
สรุปห้องนอนก็ดีห้องทำงานก็ดี
แล้วก็ตรงกลางบ้านก็โล่งๆเป็นหยินหยางมวลสารอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าหลังนี้อยู่แล้วรวย

ก็คือทั้งคู่พาขึ้นไปดูมุมส่วนตัวส่วนตัว

ส่วนตรงนี้เนี่ยอันนี้คือห้องนอนจริงๆแล้ว แล้วก็เป็นจุดที่ฮวงจุ้ยเนี่ย ดีเป็นอันดับสองของบ้าน

มันจะคลายเครียด จากการ ทำงาน คลายเครียด
และแม้ว่าคู่นี้จะให้ความสำคัญกับเรื่องห่วงจุ้ยเป็นหลัก
แต่หนุ่มเชนก็ออกตัวว่าไม่ได้งมงาย
แต่เป็นเพราะแก้ไขตามคำแนะนำของสินแสที่เคารพ
เจ้าตัวจึงนำหลักนี้มาปรับใช้เพื่อเนรมิตเรือนหอ
ให้เป็นพื้นที่ที่ส่งผลดีกับครอบครัว

ถามว่าเชื่อไหมเราก็ไม่รู้
แต่ว่าพอมันทำแล้วดีเราก็เลยทำ

แล้วไหนๆมันก็ต้อง renovate บ้านอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยแพลนว่าก็ทำให้มันถูกต้องไป
คือจริงๆมันไม่ใช่ว่าเราอยากได้หลังนี้แล้วได้ภายในเดือนเดียว
เราก็สู้มาเกือบปีกว่าจะเรียบร้อย
จริงก็ต้องบอกว่าเราก็เป็นแบบเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอะเนาะ
อายุก็ยังเพิ่งจะยี่สิบเก้านะครับ
ก็จะมีภาระการผ่อนการดาวน์ตามภาษาไป
ก็คิดว่าต้องทำงานหนักอีกสัก สองสาม ปีกว่าจะเรียบร้อย
ก็ทำงานครับก็สู้เพื่อบ้าน
เพราะว่าจริงแล้วเป้าหมายในการซื้อบ้านหลังนี้

อยู่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างนี้ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเรือนหอของเรา ค่ะ
ก็จะเชิญบันเทิงไทยรัฐมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ

แต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
แล้วก็ยังไงต้องขอให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
อยากให้ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตที่ดี
ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ

ไปเลยนี่แหละ บอกเลยนะ
เปิดบ้านหลังนี้กับบันเทิงไทยรัฐของเราเป็นที่แรกเลย
คู่นี้บอกเลยว่าความรักของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคุณ

เป็นรักที่แบบมันหวานตลอดเวลาด้วย
แล้วก็เรียกได้ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะที่เขามีทุกวันนี้ได้

ต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจที่เป็นนักแสดงเป็นดารา

ขนาดว่าเรือนหอนะกับสินสอดเนี่ย
รวมกันแล้วเนี่ยเยอะขนาดนี้
ง่ายถ้าคุณจะซื้อบ้านหลังร้อยกว่าล้าน

ถูกต้องเออก็ถึงจะแบบเออจะกล้าซื้อ

สินสอดเกือบสองร้อยล้านของเขาก็เป็นประเด็นขึ้นมา
นะคะให้คนเนี่ยเอามาพูดถึงว่าตอนนั้นเนี่ย

ก็ไปจดทะเบียนสมรสลอยฟ้า

บอกเลยนะว่าฮือฮามากขึ้นไปจดกัน
ตอนนั้นทีมงานไทยรัฐของเราก็ตามขึ้นไปบนบอลลูนเลยจ้า

โรแมนติกโรแมนติกคู่นี้หวานตลอดเวลาเลยเหมือนกัน ถูกต้องแล้วนะเป็นยังไงอิจฉาตาร้อนกันไหม มากแต่ดิฉันมีคำถามอีกคำ
ถามนึง คือเวลาเขาอยู่กันสองคนบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ มาค่ะถาม
กันเจอเหรอคะคุณ ผู้ชม เขา อาจจะเล่นเหมือนหนังแขกก็ได้คุณ บ้าเหรอเขาก็ต้องเออไลน์คุยกันว่าอยู่ไหนอะไรอย่างงี้เรา ไม่ เข้าใจหรอก อืมถูก เอา จริงก็อยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้เห็นแบบนี้แล้วก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ริเริ่มในการทำธุรกิจถ้าเกิด ว่า เออ เออ สรุป จริงๆเอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรา สองคนอิจฉาว่าอย่างนั้น เถอะ เนาะ ใช่

เราก็ต้องประสบความสำเร็จหรืออาจจะไม่ได้มากมาย
หรืออาจจะหานุ่มที่แสนดีแบบเชนธนาก็ได้นะคุณ

มันยากนะกว่าที่จะหาคนแบบนี้ได้
คือต้องบอกว่าเจมส์เนี่ยทำบุญด้วยอะไรเหรอคะ
คือดิฉันจะได้ทำบ้างจะได้เจออะไรแบบนี้บ้างนะคะคุณผู้ชม
เนื้อคู่คุณก็อาจจะเป็นแบบคนต่างชาติไง

เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะ
เดี๋ยวฉันขอไปตามหาเนื้อคู่ก่อนขอหาในชาตินี้

สวัสดีค่ะ